ยังมีอีกหนึ่งดราม่าแต่ว่าเป็นดราม่าเรื่องของรถจักรยานเหรอฮะ
ใช่แล้วค่ะก่อนหน้านี้ก็มีความพยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องของรถติด
แล้วก็ลดอุบัติเหตุบนท้องถนน
ก็เลยมีการออกกฎออกมาว่าห้ามรถจักรยานยนต์ใช้สะพานข้ามแยก
แล้วก็ห้ามใช้ทางลอดทางแยกด้วยนะคะ
ล่าสุดคุณผู้ชมค่ะก็มีฝ่ายที่คัดค้านออกมา
ก็เลยทำให้หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องต้องมีการประชุมหาทางออกเรื่องนี้กันใหม่ค่ะ
หลังมีข้อบังคับห้ามรถจักรยานยนต์ใช้สะพานข้ามแยก
ทั้งหมด สามสิบเก้า แห่งแล้วก็อุโมงค์ ห้า แห่ง
ซึ่งถูกประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา
มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา
วันนี้ค่ะพลตำรวจตรีอดุลนรงศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พร้อมตัวแทนตำรวจจากกองบังคับการตำรวจนครบาล หนึ่งถึงเก้า
กรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทกรุงเทพมหานคร
และตัวแทนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
ร่วมกันประชุมหาทางออกเรื่องนี้ค่ะ
โดยพลตำรวจตรีอดุลบอกว่า
การประชุมวันนี้เป็นการนำข้อมูลมาหาเรือกัน
เพื่อพิจารณาแก้ไขปัญหาต่างเพื่อลดความเดือดร้อนของประชาชน
ซึ่งทั้งหมดก็ต้องอยู่ในกรอบกฎหมาย
เช่นเรื่องของการเปิดช่องทางฝั่งซ้ายสุดให้รถจักรยานยนต์ได้วิ่ง
รวมถึงอาจจะมีการแก้ไขกฎหมายบางข้อ
หากสามารถช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นได้
ที่ชื่อว่าปลดแอบชาวสองล้อเนี่ยนะคะบอกว่า
ก็จะนำประเด็นการสำรวจความคิดเห็นของประชาชน

กับผลสำรวจของเพจที่จะทำขึ้น
รวมไปถึงกรณีสถิติอุบัติเหตุ
สามารถระบุได้ว่ารถจักรยานยนต์
ไม่ได้เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
บนสะพานข้ามแยกแล้วก็อุโมงลอดแยกต่าง

แล้วก็เชื่อว่าตำรวจก็จะนำข้อมูลดังกล่าว
ไปพิจารณาหาทางออกร่วมกันต่อไปค่ะ